ไหลจากอำเภอเมืองได้ไหลไปถึงอำเภอเวียงสาแล้วนะครับ
ก็ทำให้ชาวบ้านใน สิบสี่ ตำบลกว่า สามพัน หลังคาเรือน
ถูกน้ำท่วมกว่าสองเมตรนะครับ

ติดตามจากคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณนะครับ

รายงานสดเข้ามาจากจังหวัดน่านครับ
ผมอยู่ที่บ้านบุญเรืองอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
ซึ่งมีขณะนี้นะครับมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่าสองเมตร
ทำให้ประชาชนในพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยแปดสิบหลังคาเรือน
ยังคงต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นวันที่สองครับ
ปริมาณน้ำในพื้นที่ตำบลไหลน่านอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
ขณะนี้มีพื้นที่สามหมู่บ้านนะครับที่สถานการณ์ยังคงหนักสุด
ได้แก่หมู่ที่หนึ่งบ้านไหลน่านหมู่ที่สองบ้านบุญเรือง
และหมู่ที่แปดบ้านไหลน่านเหนือโดยโดยมีน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตร
ทำให้บ้านเรือนของประชาชนและพื้นที่เกษตรถูกน้ำท่วมไปแล้ว ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังคาเรือน
จากการสอบถามในอำเภอเวียงสาก็ระบุนะครับว่า
พื้นที่ในอำเภอเวียงสาถูกน้ำท่วมไปแล้วมีสิบสี่ตำบลเก้าสิบเอ็ดหมู่บ้าน
กว่าสามพันหลังคาเรือนโดยน้ำได้ไหลหลากจากอำเภอเมือง
เข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาและได้เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ที่ติดริมแม่น้ำน่านและหลากเข้าท่วมในพื้นที่รุ่มต่ำ
ซึ่งมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะจึงทำให้น้ำนั้นระบายออกค่อนข้างยาก
ประกอบกับลำน้ำว้าที่ไหลลงแม่น้ำน่านมีกระแสน้ำค่อนข้างแรง
ทำให้น้ำในแม่น้ำน่านที่มาจากภาคเหนือทางตอนบนของจังหวัดนะครับได้เอ่อเข้าท่วมตลอดริมสองฝั่งแม่น้ำน่านด้วย
ขณะที่ความเสียหายทั้งอำเภอขณะนี้มีพื้นที่เสียหายไปแล้ว แปดพันห้าร้อยยี่สิบ ไร่
เป็นนาข้าว สองพันห้าร้อย ไร่สวนผลไม้ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่
ถนนเสียหาย สิบห้า สาย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน
เบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตะบนไหลน่านได้นำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งแล้วนะครับ
เพื่อเร่งระบายน้ำในพื้นที่ที่ยังเป็นเป็นแอ่งกระทะออกนอกพื้นที่ครับ
คือฝนเริ่มตกในเขตพื้นที่จังหวัดน่านสองวันติดต่อกันนะครับ
แล้วก็แต่มาสร้างความเสียหายกับพื้นที่อำเภอเวียงสาตั้งแต่วันที่สิบห้า
เช้าประมาณสักตีตีสองนะฮะตีสองที่ตะบนซ่านาหนองใหม่ก่อนนะเป็น
ซึ่งเป็นน้ำว้าไหลมาจากอำเภอบ่อเกลือแม่จริมนะครับ
พัดบัวสี่ตัวหายไปกับน้ำเลยนะครับ
ขณะที่ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดน่านก็ระบุนะครับว่า
น้ำที่ไหลเข้าท่วมในเขตจังหวัดน่านทั้งหมดมาจากมาจากน้ำในแม่น้ำน่านซึ่ง
ไหลมาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ่อเกลือและมีลำน้ำสาขามาสมทบก็คือลำน้ำว้าลำน้ำสาครลำน้ำสาและลำน้ำสาขา
เกือบสิบสายนะครับไหลมาอย่างรวดเร็ว
จนล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ในจังหวัดน่านทั้งหมดครับ
สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอเวียงสาณขณะนี้
ถือว่าดีขึ้นนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันมวลน้ำจากแม่น้ำน่าน
ไหลเข้าไปยังพื้นที่จังหวัดแพร่อุตรดิษฐ์และจังหวัดพิศนุโลก
จึงฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับ
และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในจังหวัดน่านณขณะนี้ครับ
สราชละวิหลังศรีอรุณข่าวแถวรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับ